ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีวิวาสุดชื่นมื้นที่จังหวัดจันทบุรีของผู้ชายสามคน ค่ะ
ผู้ชายสามคนไม่ใช่เจ้าบ่าวสามคนนะเจ้าบ่าวคนเดียวเจ้าสาวสองคน
เขาครอบครัวเดียวกันฮะแต่งงานกันสามคนค่ะนี่ครับ
พิธีสงฆ์นะพิธีต่างเรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ
บ้านคลองนารายพื้นที่หมู่เก้าตะบนคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
เป็นพิธีวิวานะครับของชายหนุ่มสามคนตกลงปลงใจ
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบสามีภรรยา พ่อแม่พี่น้องครอบครัว ยินยอมแล้วก็มาร่วมพิธีกันอย่างแช่มชื่นนะครับ
ที่บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าภาพของงานแต่งงานแล้วก็เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงรูปหล่อนะครับ
ชื่อว่านายธนวัฒน์พุ่มทองอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อเจมส์นะฮะ
ส่วนเจ้าสาวทั้งสองคนของเขาเนี่ยมีนายสัญชัยทรัพย์จันทร์อายุยี่สิบสองชื่อเล่นชื่ออ้ำ
อีกคนนึงคือนายตินภพบุตรวัดอายุยี่สิบสี่ชื่อเล่นชื่อเต้ย
น้องอ้ำกับน้องเต้ยนะฮะเป็นเจ้าสาวส่วนตรงกลางนี่คือเจ้าเบ่านะฮะคือเจมส์นะครับ
เจมส์บอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นนักโภชนาการประจำโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จันทบุรี
แล้วเริ่มคบหากับอ้ำที่เป็นแฟนคนแรกนะที่เป็นเจ้าสาวนี่แหละนะครับจากการเป็น เอฟ ซี ติดตามผลงานของอ้ำก่อนอ้ำเป็นแดนเซอร์นะฮะ
ก็รู้จักปลื้มใจกันถูกชะตากันคบกันอยู่เจ็ดปีกว่า นะ ค่ะ
หลังจากนั้นเจมส์กับอ้ำเนี่ยได้รู้จักกับเต้ยซึ่งก็มาเป็นแดนเซอร์เหมือนกันนี่แหละนะครับสนิทสนมคุ้นเคยกันแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันกันมากกว่าเพื่อน
กลายเป็นคนรู้ใจทำให้ทั้งเจมส์และอ้ำ ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือเปิดอ้าแขนรับเต้ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นคนในครอบครัว
ค่ะทั้งสามคนเขาตกลงกันลงตัวนะคะเขายินยอมพร้อมใจอยู่ด้วยกันสามคนแบบนี้นะคะไม่มีปัญหาแน่นอนเขายืนยันค่ะ
ใช่ครับ นี่ค่ะเขาก็บอกว่ารักเท่าเท่ากันค่ะทั้งหมดนี้นะคะเขาก็มีการจัดพิธีทั้งพิธีอย่างเป็นทางการ
แล้วก็มีการแสดงร้องเพลงเต้นอะไรกันด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
เพศอย่างเราเนี้ยครับคือแบบว่าบางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้มีคนชอบมีคนเกลียดเนี้ยครับคือแบบว่าอยากให้รู้ว่าเพศอย่างเราเนี้ยมันเป็นความรักที่สวยงามช่วยกันสร้างช่วยกันทำอะไรเงี้ยครับ
พ่อแม่เรารับรู้ได้ทั้งสามฝ่ายเงี้ยครับคือแบบว่า ชีวิตก็ happy เงี้ยครับคือผมอะทำงานหลักอยู่แล้วคือให้เขาคือไปงานแดนเซอร์อะไรพวกนี้กันใช่ครับ
นี่นะคะพ่อแม่ของทั้งสามคนเขาก็ยินยอมเขาก็มีความสุขที่เห็นลูกมีความสุขแบบนี้
เราเห็นแล้วเรามีความสุขเหมือนกันแสดงความยินดีด้วยนะครับ